พาไปดูข่าวอื่นกันบ้างนะคะจะพาไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อันนี้ก็เป็นข่าวน่าเศร้านะคะสองพ่อลูกลูกอายุห้าสิบสาม
พ่ออายุเจ็ดสิบสามพากันไปโค้นไปตัดต้นตะโก
จะปรับทำไร่กันสองคนฝ่ายพ่อเนี่ยไปช่วยลูกดู
ฝ่ายลูกเนี่ยเป็นคนเลื่อยต้นตะโกนะคะทีนี้จังหวะที่เลื่อยเสร็จแล้ว
ต้นมันล้มลงมาเนี่ยครับปรากฏว่าแทนที่มันจะล้มไปอีกฝั่งนึง
เหมือนต้นมันดีดอะค่ะแล้วก็ล้มกลับมาทางฝั่งที่สองพ่อลูกอะ
ยืนอยู่พอดี ฝ่ายลูกชายเล็งแล้วว่าต้นนี้ล้มลงมาเนี่ย ครับ
ทับพ่อแน่นอนพ่อวิ่งไม่ทันครับเหมือนในหนังเลยคุณผู้ชม
เขาผลักพ่อออกไป แล้วตัวเขาเนี่ยโดนต้นตะโกล้มทับเต็มเต็ม
คอหักกระดูกหักหลังหักเสียชีวิตเลยค่ะ
ต้นใหญ่ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะส่วนพ่อเนี่ยบาดเจ็บ
ขาทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ได้หักอะไรนะคะ
พ่อบอกว่าโอ้โห ลูกช่วยชีวิตพ่อแล้วลูกต้องมาตายอะค่ะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะตอนห้าโมงเย็นที่ทุ่งนาบ้านใหม่เขาน้อย
ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ลูกชายที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายสมคิตจันทคีรีอายุห้าสิบสามปีค่ะ
สภาพศพคือถูกต้นตะโกทับศีรษะแล้วก็หลังคอหักกระดูกหักหลายท่อน
ส่วนผู้เป็นพ่อที่บาดเจ็บคือนายเพลินจันทคีรีวัยเจ็ดสิบสามปี
สองข้างได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่ากระดูกไม่หัก
เมืองต้นคุณหมอก็เข้าเฝือกอ่อนไว้ให้ค่ะ พ่อเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ออกมาที่นากันจะตัดต้นตะโกเพื่อเตรียมปรับทำที่ทำไร่ข้าวโพดแล้วก็จะเอาต้นตะโกไปต่อเติมห้องครัวที่บ้าน
ทีนี้จังหวะต้นตะโกล้มมันเกิดอะไรขึ้นฟังคุณพ่อเล่าหน่อยค่ะ
มันจะล้มแล้วมันมีไอ้กิ่งไอ้กิ่งขนาดเนี้ยขนาดเนี้ย มันงอลงเงี้ย
แล้วมันลงแล้วมันหักมันไม่หัก มันลงถึงดินปั๊บมันตรงนี้มันก็มาเลย
เขาก็วิ่งออกมา แต่ไม่พ้น เพราะผมมามันออกไปไม่ได้เลย
ไม่รู้ต่อยติด ดึงไม่ออกอะ เท้าตรงนี้ครับ ถอยมาอย่างเงี้ย
มาถึงตรงนี้คล้ายๆคนดึงไว้เลย อ๋อเหมือนมีใครดึง ครับเป็นร้อยคนนะ
ถ้าไม่งั้นแล้วผมก็ไปก่อนแล้ว เสียใจไป ลูกชายตาย
ทีนี้จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยในเพลินผู้เป็นพ่อเนี่ยเขาก็บอกว่า
แปลกมากเลยจังหวะที่ต้นตะโกมันล้มลงมา
เขาก็พยายามจะก้าววิ่งหนีแล้วนะครับแต่ขาซ้ายยกไม่ขึ้นเลยค่ะ
เพลินบอกว่ายกไม่ขึ้นเหมือนมีคนเป็นร้อยมาฉุดเอาไว้อะ อืม
บอกว่าถ้าลูกชายไม่ผลักเขาออกเขาไม่รอดแน่นอน
ซึ่งตอนนั้นก็มีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้เห็นเหตุการณ์นะครับ
แต่ว่าวิ่งมาไม่ทันก็เลยเข้ามาช่วยไม่ทันค่ะ
ไม้มันล้มกิ่งมันไปอย่างนี้มันก็พาดไปอย่างนี้
ผมว่าตอนไม้มัน จะล้มก็บอกให้หนีเร็วผมอยู่หลังถนนละสามคน
ก็ไปก็ช่วยกันงัดมันก็งัดไม่ไหวนะเพราะไม้มันใหญ่
อย่างที่บอกว่าตอนที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมเราจำลองภาพเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
ส่วนพ่อในเพลินเนี่ยไม่ได้ตัดแต่ว่าไปกับลูกชายไปหยอดน้ำมันให้เลื่อยยนต์นะคะ ครับ
ทีนี้ไอ้จังหวะที่ต้นตะโกมันเอ็นลงมาเนี่ยแทนที่มันจะล้มไปทางนู้นใช่ไหมคะ
ปรากฏว่ามันมีกิ่งนึงกิ่งใหญ่ของต้นตะโกมันดันลงไปถึงพื้นก่อน
ค้ำไว้ก่อนครับด้วยแรงล้มและความใหญ่ของต้นไม้
กลายเป็นเหมือนมันดีดขึ้นนะคะ มันดีดกลับขึ้นมา
ฝั่งตรงกันข้ามซึ่งก็คือฝั่งที่พ่อลูกคู่นี้ยืนอยู่พอดี
ก็เลยกลายเป็นว่าต้นไม้เนี่ยจะล้มทับทั้งนายสมคิดแล้วนายเพลิน
สองพ่อลูกพยายามวิ่งหนีเพราะเห็นแล้วว่าต้นมันดีกลับมาหาแล้ว
แต่ตัวพ่อค่ะก้าวไปได้ไม่กี่ก้าวปรากฏว่าขาข้างซ้ายยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น
เสี้ยววินาทีนั้นลูกหันไปเห็นแล้วว่าถ้าไม่ผลักพ่อออกไปพ่อตายแน่
ครับเขาก็ไม่ได้คิดถึงชีวิตตัวเองเลยผลักพ่อออกไป
แล้วก็เป็นจังหวะที่ต้นตะโกมันล้มลงมาพอดีสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
ตะโกเนี่ยทับร่างนายสมคิดเต็มเต็มส่วนตัวพ่อเนี่ยถูกร่างของสมคิด
ลูกชายทับไว้อีกทีหนึ่งก็เลยไม่ได้บาดเจ็บมากนะคะ
หลังจากนั้นต้นตะโกมันหนักอะค่ะสองพ่อลูกติดอยู่แบบเนี้ย
พ่อเองก็ไม่สามารถดึงตัวออกมาได้ก็ต้องให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกัน
ใช้แม่แรงยกใช้ไม้งัดใช้คนร่วมสามสิบคนนะคะ
ถึงสามารถนำร่างของนายสมคิตที่เสียชีวิตแล้วก็นายเพลินออกมาจาก ต้นตะโกได้นะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้าน ตำบลแก่งโสภาบ้านของสองพ่อลูกคู่นี้
ครอบครัวก็จัดงานศพที่บ้านกันบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ
ญาติญาติบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เรื่องความเป็นความตายเหมือนกันนะแต่ว่าคิดว่าพูดเล่นๆน่ะพูดเอาฮา เฝ้าด่านโควิดนะคะเขาเป็นชลบหมู่บ้าน เขาก็เปลี่ยนเวรยามเขาอยู่กันตลอดแล้วเขาจะวันสุดท้ายที่จบเขาจะพูดอยู่ตลอดเวลาบอกว่า ถ้าตายก็ตายในหน้าที่วันนั้นนะเนาะไม่เป็นไรเขาบอก
คือนายสมคิดพูดแบบติดตลกนะคะบอกว่าโอ๊ยไม่ตายหรอกถ้าตายก็ตายเพราะใส่หน้ากากอนามัยนี่แหละตายเพราะหายใจไม่ออกไม่ได้ตายเพราะโควิด
ประโยคนี้หลายคนก็พูดกันเยอะทำนองว่าแบบแซวอะไรแบบนี้นะคะ
ทุกคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าพอพูดจาเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายหรือเปล่า
มันเลยกลายเป็นลางร้ายครับซึ่งเพื่อนบ้านทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
นายสมคิตเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากินแล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสาช่วยงานในหมู่บ้านตลอดเลย
ครั้งนี้เขาก็ยอมทิ้งชีวิตตัวเองเพื่อช่วยชีวิตพ่อเอาไว้ค่ะ
หลายคนก็เลยเสียใจกับการจากไปของเขานะคะ
โดยมีกำหนดการจัดชาปนกิจศพเนี่ยก็คือห้าพฤษภาคมที่วัดเขาน้อยศรีรัตนารามนะคะ ครับ